ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศกันบ้างนะครับทางด้านของกลุ่มผู้ค้าดอกไม้ย่านปากคลองตลาดนะครับเตรียมเข้าไปเจรจากับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันจันทร์นี้นะครับต้องการจะให้ขอเวลาในการขยายเวลาในการให้ค้าดอกไม้กันต่อไปเป็นการชั่วคราวนะครับแต่ว่าประธานที่ปรึกษาของผู้ว่ากรุงเทพมหานครบอกว่ายืนยันครับว่าไม่ให้มีการค้าขายต่อในพื้นที่อย่างแน่นอนครับ ทางด้านของนายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าจะไม่มีการอนุญาตให้กลุ่มผู้ค้าบริเวณปากคลองตลาดตั้งแผงค้าอย่างแน่นอน
เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีการขยายเวลามาให้แล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
และทางกรุงเทพมหานครก็มีการจัดพื้นที่รองรับให้กับกลุ่มผู้ค้าทั้งที่ปากคลองตลาดและบริเวณตลาดตลิ่งชัน
แต่ว่ากลุ่มผู้ค้าไม่ยอมไปที่ที่จัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับจึงได้สั่งการให้สำนักงานเขตพระนครเตรียมความพร้อมในการดูแลพื้นที่โดยมีการตั้งจุดสกัดโดยรอบพื้นที่ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเพื่อเป็นการป้องกันไม่
ให้มีผู้ค้าเข้าไปตั้งแผงได้พร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจในการเฝ้าพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
หากมีผู้ฝ่าฝืนจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดเพื่อเป็นการคืนทางเท้าให้แก่ประชาชน
พัฒน์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อขอขยายเวลาการตั้งแผงค้าต่อไปเป็นการชั่วคราวก่อนครับ

ทางด้านของตำรวจจากสถานีตำรวจนครบานพระราชวัง
ตัวการชุมนุมประท้วงให้เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ